โอ้โหขยะเกลือนหาดขนาดนี้ในทะเลจะขนาดไหน
สงสารสัตว์น้อยใหญ่จริงเลยคุณผู้ชมฝนตกทีไรนะคะ
มันก็จะพัดเอาขยะแล้วก็สิ่งปฏิกุลต่างจากทะเลขึ้นมาแบบนี้ทุกทีเลยค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานแล้วค่ะ
ตลอดทั้งสัปดาห์ยังมีฝนค่ะแต่วันนี้ดูเหมือนว่าฝนจะเบาบางแล้วก็ตกกระจายกันไปหลายพื้นที่นะคะ
ตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดกันค่ะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายทางดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
พื้นที่ที่จะมีฝนปกคลุมกระจายกันไปทั้งตอนบนคือภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
รวมไปถึงตอนกลางคือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ
เรามาดูปัจจัยของการที่ทำให้เกิดฝนในวันนี้นะคะดูจากแผนที่อากาศกันนะคะ
หลักหลักเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หย่อมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นพายุไปแล้ว
มีสองลูกด้วยกันคือซังมีนะคะหนึ่งตัวนะคะ
รวมไปถึงพายุเมฆขลาซึ่งต้องบอกว่าพายุสองตัวนี้ที่อยู่ตอนบนของประเทศ
ไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศไทยจะขึ้นฝั่งไปทางจีนแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เจอผลกระทบโดยตรงแต่สิ่งที่เจอทางอ้อมคือลมค่ะ
ลมทุกถิ่นทุกที่ก็จะถูกพัดพาไปหาพายุลูกนั้นนะคะ
ทำให้บริเวณของประเทศไทยจะได้รับฝนชุ่มฉ่ำกันไปด้วย
พื้นที่ภาคใต้แล้วก็พื้นที่ภาคกลางแถบตะวันตกคือด้านนี้นะคะ
ก็จะได้รับฝนกันมากหน่อยค่ะพื้นที่ช่วงเช้าเช้าแบบนี้
ก็จะมีฝนตกประปรายนับตั้งแต่ระนองขึ้นไปจนถึงแม่ห้องศรเลยนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงเที่ยงบ่ายไปแล้วภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร
ก็เตรียมรับฝนได้เลยแล้วก็คล้อยบ่ายปลายภาคกลางนะคะ
แถบตอนกลางของประเทศนครสวรรค์ราชบุรีสิงห์บุรีอ่างทองก็จะได้ฝน
ส่วนกลางค่ำกลางคืนก็จะเป็นภาคอีสานก็ฝนตกกันเลยหลายพื้นที่ทีเดียวนะคะ
แต่ว่าสำหรับเรื่องของคลื่นแล้วนั้นค่ะยังคงต้องเฝ้าระมัดระวัง
ถ้าฝั่งอันดามันนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ห่างฝั่งหรือว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงประมาณสามเมตรด้วยนะคะ
ส่วนภาพรวมของการพยากรอากาศวันนี้เป็นอย่างไรติดตามกันได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะ สิบเอ็ด สิงหาคมภาคเหนือและภาคอีสาน
มีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะคะ
กระจายกันไปตั้งแต่อีสานตอนบนอีสานตอนล่าง
ส่วนภาคกลางเน้นหนักแถบจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี
ระวังเรื่องฝนตกสะสมน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
ภาคตะวันออกวันนี้นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราด
รับมือหน่อยฝนอาจจะตกหนักชุ่มฉ่ำนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยประจวบคีรีขันลงไปถึงสงขลาค่ะ
เฝ้าระวังเรื่องฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะระนองพังงาอาจจะมีฝนตกชุ่มฉ่ำหน่อย
ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
และสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีแนวโน้มจะฝนตกในช่วงบ่ายค่ำเย็นนะคะ
ตกกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิด้วยเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
ธรรมชาติป่าเขาลำเนาภัยนั้นถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เราทุกคนเป็นเจ้าของ

เพราะถ้าหากไม่ดูแลวันหนึ่งธรรมชาติอาจจะกลับมาทำร้ายเราก็ได้
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ติดกับธรรมชาติอย่างเช่นทะเลแบบนี้
ช่วยกันเก็บขยะเป็นหูเป็นตาให้กับธรรมชาติด้วยนะคะ
ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่ดิฉันมั้งคะที่จะลงแรงเก็บขยะวันนี้
ปูน้อยในทะเลก็ยังช่วยกันด้วยดิฉันขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ